งานช่วยช้างค่ะแล้วไม่ใช่ช้างตัวเดียวนะคะ
ถ้าตัวเดียวก็ยังพอไหวอยู่หรอกนี่ตกไปพร้อมกันสิบสามตัวค่ะ
ใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่าถึงจะช่วยได้
เผินเนี่ยเหมือนช้างเล่นน้ำนะ
เหมือนลงไปเล่นน้ำ เหมือนลงไปเล่นน้ำคลายร้อนสบายใจ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้เองนะคะ

ตกลงไปในสระน้ำกว้างสามสิบเมตร

สวนปามเนินถังแดงบ้านทุ่งยายชีค่ะ
มันก็พยายามจะขึ้นแหละมันขึ้นไม่ได้
นายอำเภอท่าตะเกียบก็สั่งการทันทีเลยค่ะ
นำรถแบ็คโฮลมาขุดบริเวณขอบสระน้ำด้านตะวันตก
เปิดเป็นทางลาดให้ช้างจ่าฝูงเนี่ย
พาฝูงช้างของตัวเองโขลงช้างของตัวเอง
นำไหว้จากจุดที่อยู่ฝั่งตะวันออกไปขึ้นสระ
ตัวใหญ่เนี่ยขึ้นมาได้สามตัวแล้วเนี่ยเห็นไหม
ตัวใหญ่ขึ้นไปได้สามตัวแล้วนะคะแต่ตัวอื่นมันขึ้นมาไม่ได้อะค่ะ
เนี่ยมันก็พยายามช่วยกันนะก็วนเวียนอยู่รอบสระนี่แหละ
เพราะว่ายังไงก็ต้องรอให้ทุกตัวขึ้นมาให้ได้
ตอนนี้มันขึ้นได้แค่สามตัวดูทีท่าแล้วตัวที่เหลือเหมือนจะขึ้นไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้ นี่มันก็ช่วยกันดันนะเห็นไหม
ดันแล้วก็ไหลลงมาดันแล้วก็ไหลลงมาเนี่ยค่ะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจขุดเพิ่มแล้วกัน
เพราะว่าเริ่มเห็นว่าตัวเล็กเริ่มจะอ่อนแรงลงแล้ว
เพราะมันต้องว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลาเลย
เจ้าหน้าที่เขาเลยขุดตลิ่งเปิดทางด้านตะวันออกเพิ่มอีกหนึ่งจุด
แล้วก็ค่อยต้อนโขลงช้างไปขึ้นที่ฝั่งตะวันออก
สุดท้ายขึ้นได้ครบทุกตัวนะคะเนี่ยต้องขุดสองจุดเลยนะ
แล้วก็ค่อยช่วยกันต้อนต้อนต้อนไป
สุดท้ายก็สิบสามตัวขึ้นฝั่งกันได้ครบหมดทุกตัว
หลังจากนั้นก็เดินลัดล้อหายไปในป่าปามค่ะ
ชาวบ้านนี่เขามารอลุ้นระทึกเอาใจช่วยปฏิบัติการนี้กันร้อยกว่าคนเลยนะคะ
เนี่ย ดูสิดูดู

เนี่ยพอขึ้นได้ชาวบ้านเขาก็เฮกันนะคะ
ซึ่งจริงแล้วช้างป่าโขลงนี้ไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่รู้จักนะ
ช้างป่าโขลงนี้เป็นช้างจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยค่ะ
มันพากันออกมาหากินในพื้นที่ตำบลท่าตะเกียบ

พอตกเย็นปุ๊บได้เวลากระจายกัน
ออกหากินในไร่มันไร่สับปะรดสวนปามของชาวบ้านนะคะ

สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านมานานหลายปีแล้ว
บอกว่าชาวบ้านเขารู้จักโขลงนี้กันดี
แต่พอถึงเวลาแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ใจจึกใจดำ

เพราะว่ามันก็สัตว์อะเนาะ
ตีหัวหน้าโขลงเนี่ยพาไปลงเล่นน้ำทั้งสิบสามตัวเนี่ย

คือใช่ประเด็นคือตกกันยังไงครบสิบสามตัว

หรือว่าตัวเล็กตกก่อนแล้วก็พยายามลงไปช่วย
แล้วก็ตุ๋มลงไปทีละตัวสองตัวสามตัว
สนเล่นน้ำเล่นน้ำนะฮะ